ที่อำเภอเมืองชุมพรนะคะมีเหตุการณ์ที่ทหารพรานวัยสามสิบ

วัยสามสิบเจ็ด ห้านัดเสียชีวิตคาบ้าน

ตำรวจก็สกัดจับไล่ตามจับ

มันเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ร้อยเจ็ดทับสอง
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวในบ้านใกล้ประตู

นายนิรัติปัชชิมมาอายุ๓๗
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมกระสุนเข้าแก้มซ้ายนัด
ลำตัวสองนัดขาซ้ายหนึ่งนัดขาขวาอีกหนึ่งนัด

ปลอกกระสุนก็ตกอยู่ตรงนั้นห้าปลอก
ช่วงเย็นวันเดียวกันตำรวจชุดสืบสวนเมืองชุมพร
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจจราจรสภสวีจังหวัดชุมพร
ก็นำกำลังร่วมกันสกัดจับตัวผู้ก่อเหตุค่ะ
นายชนชนกอายุสามสิบสองนะคะ
เป็นลูกเลี้ยงของผู้เสียชีวิตค่ะ
ไปจับได้บนถนนมุ่งหน้าเข้าอำเภอสวีอะค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบกิโล
ตรวจค้นในรถมีปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกวางอยู่บนเบาะข้างคนขับ
มีแมกกาซีนอยู่ห้านัดนะคะบรรจุกระสุนนะคะ

บใบไม้รอเรือ ห้าศูนย์ศูนย์สี่ ชุมพร สองแผ่น
วางอยู่ที่พักเท้าด้านหลังคนขับก็ยึดไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าก็เป็นทหารพรานอยู่ที่นราธิวาสลาพักสิบวัน
พอก่อเหตุไปยิงพ่อเลี้ยงเนี่ยก็ขับรถมุ่งหน้าลงใต้ถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ด

แต่เบื้องต้นให้การวกวนค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าประเด็นสำคัญคือก็ต้องถามแหละว่าทำไมถึงมาก่อเหตุยิงพ่อเลี้ยงใช่ไหมคะ

ตอบวกไปวนมายังไม่ได้ใจความอะนะคะ
ก็ต้องนำตัวไปสอบประคำเพิ่มที่สพเมืองชุมพร
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็คือนางกาญจนาอายุห้าสิบ
ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าผู้ก่อเหตุเป็นลูกชายของเธอ

เมื่อช่วงเช้าเธอพาสามีไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลท่าแซะ
พอกลับมาเจอลูกชายลางานกลับมาบ้าน
ลูกชายแปลกมาเลยค่ะ

แล้วก็บอกว่าอยากจะกราบขอขมาแม่
ชวนไปกินข้าวในตัวเมืองชุมพร

เดินเข้าไปในสวนข้างบ้าน

วิ่งมาดูอ้าวสามีเธอถูกลูกชายยิงตาย

แล้วถามลูกชายว่าทำไมถึงทำแบบนี้

ลูกชายบอกแม่ว่าแม่อย่าแจ้งความนะ

ครับ ถามว่าเอ้าทำอะไร

เข้าบ้านมาปุ๊บแล้วเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้น

แล้วก็ถามหันไปถามว่าเอ้าทำอะไร
ยิงอะไรแล้วนี่ก็บอกว่า

แต่วิ่งไปดู วิ่งไปดูก็ไปกอด

ทำทำไมทำทำไมก็มา

ก็บอกว่านี่ก็บอกว่าแจ้งตำรวจ

ไม่ชอบไม่ยอมมันขอร้องว่าอย่าให้แจ้งนั่นแหละ

เขาไปทำอะไรให้เขามาอยู่กับแม่เขาก็มาช่วยแม่

ด้านแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ

ที่ลูกชายมาอยู่กับภรรยาคนนี้

เพราะลูกก็จะมีปัญหากลับมาบ้านตลอดเลย
แต่ลูกชายก็ไม่เคยพูดว่าปัญหาอะไร

ก็มีปัญหาอะไรก็กลับมาบ้านเรานะ

เพราะว่าถูกลูกเลี้ยงยิงตาย
แล้วก็มันบอกว่าเออแต่ลูกเลี้ยงมันน้ำเรือมันเบ้า ว่าเบ้าอยู่ไหนบอกว่าเบ้าอยู่บ้านแม่
กลับเท่านี้แล้วก็มันก็ขึ้นรถกลับมาก็ไม่รู้ใช้คนก่อเหตุเล่าแหละแต่
ว่าเรือบ้าว่าบ้าก็ชุมวงกว่าแล้วก็ฉันอยู่บ้านแล้วก็
พอพอมาถึงปั๊บแล้วก็

สุดท้ายก็ยังไม่รู้สาเหตุค่ะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะอืม